ก็พูดถึงเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
แล้วเรื่องของภัยแรงเรื่องของฝนทิ้งช่วง
ซึ่งส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจที่เขามีการประเมินออกมานะครับ
ศูนย์วิจัยกษิกรไทยนะครับก็ปรับคาดการณ์ผลกระทบจากภัยแล้ง
ที่มีต่อพืชเกษตรที่กำลังเก็บเกี่ยวในช่วงฤดูแรงนะครับ
อาจเกิดมูลค่าความสูญเสียทางเศรษฐกิจราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ล้านบาท
จากเดิมที่ประเมินมูลค่าความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ
เนื่องจากเคยประเมินผลกระทบของภัยแรงในปี สองพันห้าร้อย
ว่าน่าจะสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคม
แต่ตอนนี้มันมีสัญญาณบ่งบอกว่าภัยแรงอาจจะกินระยะเวลานาน
ลากยาวออกไปอีกสองเดือนก็คือเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคมด้วย
แนวโน้มของอุณหภูมิความร้อนเฉลี่ยของประเทศไทย
ที่ยังคงสูงกว่าค่าปกตินะครับ
ประกอบกับปริมาณน้ำฝนที่ยังน้อย
แล้วก็มีแนวโน้มของฝนที่อาจจะทิ้งช่วง
ส่งผลให้ปริมาณน้ำในเขื่อนยังคงทรงตัวอยู่ในระดับต่ำต่อเนื่อง
โดยผลกระทบดังกล่าวจะสร้างความเสียหายให้กับข้าวนาปรังแล้วก็อ้อย
เพราะผลผลิตข้าวนาปรังที่ยังทยอยออกสู่ตลาด
และผลผลิตอ้อยที่จะอยู่ในช่วงของการปลูกอ้อยต้นฝนนะครับ
ทั้งนี้ศูนย์วิจัยกษิกรไทยประเมินราคาข้าวและอ้อย
ขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงภัยแรง
แม้ว่าในแง่ของภาพรวมราคาข้าวและอ้อยเฉลี่ยทั้งปี สองพันห้าร้อย
อาจยังให้ภาพที่หดตัวอาจยังเป็นภาพการหดตัวอยู่
ปัจจัยด้านการแข่งขันในตลาดโลกที่ยังรุนแรง
รวมถึงปริมาณผลผลิตที่ยังอยู่ในระดับสูง
ตอนนี้ชาวนาเองชาวไร่อ้อยเองก็ยังโอดครวนมาอยู่นะครับ

โดยคาดการณ์ว่าภาพรวมราคาข้าวเฉลี่ยในปี สองพันห้าร้อย
อาจจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยถึงหนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อตัน

ส่วนราคาอ้อยเฉลี่ยปี
อยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยสิบ บาทต่อตัน

และหากภัยแรงกินเวลาเพิ่มขึ้นอีกสองเดือน

ก็จะส่งผลต่อภาพรวมรายได้เกษตรกรในปี สองพันห้าร้อย
จะลดลงอยู่ที่ร้อยละ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสอง สองจุดสี่ นะครับ
อย่างไรก็ตามหากภัยแรงมีแนวโน้มที่จะกินเวลายาวนานไป

ซึ่งเป็นช่วงฤดูการเพาะปลูกข้าวนาปี
ก็อาจจะทำให้มูลค่าความสูญเสียทางเศรษฐกิจ
มากกว่าที่ประเมินไว้อีกนะครับ